เป็นคดีสำคัญพรุ่งนี้เป็นในชั้นของสารอุทธรณ์นะคะ

ยักยอกเงินโฆษณาบริษัทอสมท๑๓๘ล้านบาท
คดีนี้จำเลยก็คือบริษัทไร้ส้มคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
พิธีกรข่าวชื่อดังแล้วก็พนักงานของอสมทด้วยนะคะ
คดีนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรรายละเอียดเป็นอย่างไร

คดีนี้เริ่มจากสภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบมจอสมท
สังเกตพบความผิดปกติของรายการข่าวตอนกลางคืน

รายการนี้แหละว่ามีการออกอากาศล่าช้ากว่าเวลาที่กำหนด
ตอนนั้นชื่อรายการคุยคุยข่าว
ใช่นะคะความผิดปกติมันเกิดจากพนักงานคนหนึ่งของอสมทนี่แหละค่ะ
ช่วยเหลือบริษัทไร้ส้มปกปิดข้อมูลรายงานการโฆษณาเกินเวลา
ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ รวมระยะเวลา สิบแปด เดือน
ส่งผลให้อสมท เสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ไต่สวนมูลฟ้องของคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ก็ปรากฏข้อมูลการสั่งจ่ายเช็คหกครั้ง
รวมเป็นเงินกว่า เจ็ดแสนบาท
ลงลายมือชื่อโดยนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาจำเลยที่สาม
จ่ายให้นางพิชชาภาเอี่ยมสะอาด
หรือนางชนะภาบุญโตผู้จัดทำคิวโฆษณารวม
และเป็นผู้รายงานโฆษณาเกินเวลาของบริษัทไร้ส้ม

เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปปชชี้มูลว่า
การกระทำของนางสาวพิชชาภามีความผิดทางวินัยร้ายแรง

ว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐ

ขณะที่นายสรยุทธ์และบริษัทไร้ส้ม
มีความผิดฐานสนับสนุน
ปปชก็เลยส่งเรื่องให้อายการสูงสุด
พิจารณาฟ้องต่อสารในคดีอาญานั่นเองค่ะ

คือทางอสมทกับปปชฟ้องว่าคุณสรยุทธ์เนี่ย

คือรายการข่าวที่ทำกันอยู่เนี่ย
ที่บริษัทไล่ส้มของคุณสรยุทธ์เป็นเจ้าของรายการ
ที่ออนแอร์ทางอสมท ช่องเก้าอสมท
เขาแบ่งสัดส่วนเวลาโฆษณากันคนละครึ่ง
ชั่วโมงนึงโฆษณาได้กี่นาทีก็แบ่งคนละครึ่ง
อสมทบอกว่าคุณสรยุทธ์โฆษณาไปเกินเขา
ไปเกินเขามีพนักงานไปรู้เห็นเป็นใจ

นายสรยุทธ์เนี่ยยื่นฟ้องบริษัทอสมทต่อสารปกครอง
ชำระเงินค่าโฆษณาเกินส่วนแบ่งเวลา
ที่ตกลงกันไว้ในสัดส่วนร้อยละห้าสิบ

พากษาเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมปีห้าแปด
ว่าบริษัทอสมทไม่ต้องจ่ายเงินค่าโฆษณา

ต่อมา ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สารอาญาพิพากษาว่าจำเลยทั้งหมด
กระทำความผิดตามฟ้อง
มีคำสั่งให้จำคุกนางพิชาภาจำเลยที่๑

จำคุกนายสรยุทธ์จำเลยที่สาม
และจำเลยที่สี่คนละสิบสามปีสี่เดือน

โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าแม้บริษัทไร้ส้ม
จ่ายเงินค่าโฆษณาจำนวน๑๓๘ล้านบาท

อีกทั้งจำเลยที่หนึ่งไม่มีสิทธิ์รับเงินจากบริษัทไร้ส้ม

ทำให้กลไกการตรวจสอบผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง

และวันพรุ่งนี้ครับยี่สิบเก้าสิงหาคม

สารอาญาแผนกคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ที่ถนนนครชัยศรีนัดอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์

คุณสรยุทธ์จะเดินทางไปฟังคำพิพากษา

และคดีนี้นะคะก็จะเป็นประเด็นที่คุณชูวิทย์
จะมาตีแสกหน้าขยายประเด็นกันต่อ